ส่วนความเคลื่อนไหวของพี่เต้พระรามเจ็ด

วันนี้เนี่ยเขาโพสต์คลิปนะฮะ

มาทำอะไรอะมารวมตัวกัน
ใครที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากกระบวนการยุติธรรม
ชุดคลี่คลายคดีนะ
บอกว่ามาเจอกันที่ท่าเรือพิบูรสงครามหรือว่าท่าเรือพัทรธิดา
หรือท่าเรือแตงโมที่เขาเรียกกัน
วันนี้นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์นะครับสสแล้วก็หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิไล
หลังเกิดดราม่าที่ออกมาเคลื่อนไหวในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนี่แหละ
โดยระบุข้อความว่าเมื่อตัดสินใจสู้ผมจะไม่มีทางถอย
โดยระบุว่าตอนนี้เนี่ยเขากับทีมงานถูกคมคูนะ
ซื้อตัวก็มีติดสินบนก็มี
ถ้าไม่ยอมจะแจ้งความฐานหมินประมาทหมินเจ้าพนักงานพรบคอมพิวเตอร์
ถึงขั้นขู่ยื่นถอดถอนออกจากสอสอเพราะต้องการให้หยุดหาความจริง
ซึ่งสสเต้ยืนยันว่าตราบใดที่คดีนี้ยังตอบคำถามประชาชนไม่ได้ทุกคำถาม
ประชาชนยังไม่ยอมรับคดียังไม่ได้รับความเป็นธรรมร้อยเปอร์เซ็นต์
เขาในฐานะสอสอเนี่ยต้องการหาความจริงตามความต้องการของประชาชน
ถ้าประชาชนส่วนใหญ่ให้หยุดเขาบอกเขาจะหยุดนะ
แล้วก็แฮสแท็กปลส่วนใครโอ้โหปลยาวยาว
ทนายตำรวจบางคนชั้นผู้ใหญ่และอื่นจะแจ้งความผมกับพวก
ผมก็จะดำเนินคดีกลับทุกคนไม่เว้น
ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐผมก็เตรียมร้องเรียนให้ตั้งกรรมการสอบวินัย
และร้องต่อปปช ให้ดำเนินการตรวจสอบทุกกรณี
เกี่ยวกับการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะฮะมาตราหนึ่งเจ็ดห้าหรือร้อย
ทุกกรณีเลยรวมทั้งคนมีอาชีพทนายคนคนนั้น
ถ้าทำผิดต่อมันญาติทนายความอาจจะไม่ได้ทำอาชีพนี้อีกตลอดชีวิต
นอกจากมีปลอแล้วยังมีแฮสแท็กอีกงานนี้ตาต่อตาฟันต่อฟัน
เพื่อระบบยุติธรรมที่เท่าเทียมเพื่อพี่น้องคนไทยทุกคน
ถ้าพวกเราร่วมกันสู้เปลี่ยนแน่ นั่นนะฮะ
จากนั้นไม่นานสสเต้ครับก็โพสต์คลิปวิดีโอความยาวประมาณ สิบห้า นาที
ระบุข้อความบอกว่าถึงเวลาประกาศสู้
สู้เพื่อความยุติธรรมที่เท่าเทียมฮะ
โดยเนื้อหาใจความก็คือเรียกร้องความยุติธรรม
จะปฏิรูประบบงานยุติธรรมทั้งระบบ
ตั้งแต่งานสืบสวนสอบสวนพิสูจน์หลักฐาน
ให้อายการเข้าไปมีส่วนร่วมมากขึ้น
เพื่อแก้ปัญหาระบบยุติธรรมขั้นต้น
เนื่องจากระบบอายการไทยยังเป็นระบบที่เชื่อถือได้

ส่วนการคลี่คลายคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับ
สสเต้ชี้แจงบอกว่า
คดีนี้เป็นคดีของคนไทยทุกคนที่จะระบุได้ว่า
ระบบยุติธรรมของไทยจะให้ความยุติธรรมแก่เธอหรือไม่
แล้วเชิญชวนด้วยอย่างที่ผมบอกตอนต้นไป
ประชาชนจังหวัดไหนเข้าไปแจ้งความกับทนายคนหนึ่ง
ที่ออกมากล่าวอ้างบอกว่า
ข้อมูลที่ประชาชนตั้งคำถามเป็นข้อมูลเท็จ
โดยทีมทนายของพรรคไทยศรีวิไลพร้อมช่วยเหลือนะ
ทั้งนี้จะเชิญชวนกลุ่มคนรักแตงโมไปร่วมแสดงออก
เชิงสัญลักษณ์และอธิษฐานจิตส่งให้กับดวงวิญญาณของคุณแตงโม
ที่ท่าเรือพิบูลสงครามด้วยครับ เรามาร่วม กลุ่มทุกกลุ่มที่เห็นว่าระบบยุติธรรม
ต้องเปลี่ยนแปลง มาร่วมกันที่ท่าเรือพิบูลสงคราม น่าจะจุคนได้เกินพันคน เอาให้มันเต็มไปหมด เรามาร่วมกันไว้อะไร
และเพื่อผลักดันให้กระบวนการยุติธรรมนี้ เป็นจริง
เรื่องนี้ไม่มีการเมือง
มีเรื่องเดียวคือเรื่องระบบยุติธรรม